นอกจากจะรอการช่วยเหลือจากทางหน่วยงานรัฐแล้วเนี่ย
ทางเกษตรกรแล้วก็ชาวนาเองก็ต้องดิ้นรนแก้ปัญหาด้วยตัวเองไปด้วยนะคะ
ตอนนี้เริ่มมีการที่จะนำข้าวออกมาขายตรง
ไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์หรือว่าออฟไลน์
มีแนวคิดลูกชาวนาช่วยขายข้าวค่ะ

เอาไปขายตรงให้กับผู้บริโภคเลยโดยไม่ต้องผ่านคนกลาง

แล้วก็เชื่อว่าการขายตรงแบบนี้น่าจะช่วยยกระดับราคาข้าวหอมมะลิให้สูงขึ้นเป็นตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทได้ค่ะ
โมเดลแรกก็จะเป็นการนำข้าวจากเกษตรกรต้นทางมาขายตรงให้กับผู้บริโภคโดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง
เริ่มจากการสร้างเครือข่ายลูกชาวนา ที่เป็นทั้งนักศึกษา พนักงานบริษัท ตลอดจนประชาชนทั่วไปที่มีครอบครัวเป็นเกษตรกรที่สนใจเข้าร่วมโครงการ
โดยจะนำข้าวเปลือกที่เก็บเกี่ยวได้มาวางจำหน่ายในพื้นที่เปิดให้ผู้บริโภคเข้ามาซื้อหาได้สะดวก อย่างในมหาวิทยาลัย สำนักงานแล้วก็สถานที่ราชการ
จะเริ่มต้นจากลูกชาวนานหนึ่งคนคนละ หนึ่งถึงสอง กิโลกรัม แล้วก็สร้างเครือข่ายขยายเป็น สิบถึงยี่สิบ กิโลกรัม ไปจนถึง หนึ่งถึงสิบ ตัน
ส่วนโมเดลที่ สอง ค่ะ เป็นการพัฒนาช่องทางขายผ่านออนไลน์ โดยใช้ Account Facebook ส่วนตัว โพสต์ แล้วก็จัดส่ง ซึ่งวิธีนี้จะมีต้นทุนการขนส่งที่มากกว่า
แนวคิดลูกชาวนาช่วยขายข้าวนี้ได้รับความสนใจจากบริษัทเอกชนที่ได้เสนอตัวเข้ามาช่วยออกแบบบรรจุภัณฑ์ตราสินค้าและการขนส่ง
โดยมีบริษัทโลจิสติกเข้ามาหารือพัฒนาด้านการขนส่ง หรือจะเป็นรูปแบบการขนส่งแบบเที่ยวเดียวค่ะ
และบริษัทที่จะมากระจายสินค้า ขณะเดียวกันเครือข่ายรถแท็กซี่ก็เป็นช่องทางที่จะสามารถช่วยกระจายข้าวจากชาวนาในกรุงเทพมหานครได้
แต่ตอนนี้ก็มีปัญหาอยู่หนึ่งอย่างนะคะ นั่นก็คือศูนย์กลางในการรวบรวมสินค้าที่เป็นข้าวก่อนที่จะกระจายไปยังพื้นที่ต่างๆค่ะ
เจ้าของแนวคิดโมเดลขายข้าวตรงสู่ผู้บริโภคตั้งเป้าไว้นะคะว่า วิธีการขายข้าวโดยตรง จะสามารถยกระดับราคาข้าวหอมมะลิในปัจจุบันให้สูงขึ้นได้ถึงตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จากที่ปัจจุบันอยู่ในระดับ แปดพัน ถึง เก้า
พัน บาทค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีส่วนต่างที่เกิดขึ้นระหว่างราคาต้นทางกับราคาปลายทาง แต่ว่าข้าวสารเนี่ยเวลามาแปลงโทษครับข้าวเปลือกเนี่ยเวลามาแปลงสภาพเป็นข้าวสารเนี่ยก็ก็จะต้อง หายไปจำนวนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ในต้นทุนค่าข้าวสารจริงๆนะฮะจาก แปดถึงเก้า บาทก็อาจจะอยู่ที่ประมาณสัก สิบแปดถึงสิบเก้า บาทเมื่อสีแล้วนะครับจนมาถึง
ที่ลูกชาวนานะฮะหรือเกษตรกรเนี่ยที่จะขายตรงเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาทำได้นะครับ
โดยการเปิดพื้นที่ขายในมหาวิทยาลัยจะเริ่มที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นแห่งแรก
และในวันนี้จะมีการเปิดพื้นที่ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
ให้ลูกหลานชาวนาได้นำข้าวไปขายโดยตรงสู่มือของผู้บริโภคค่ะ